กรณีแม่ยายปืนดุยิงอดีตลูกเขยตายนะฮะ
ใช่ค่ะได้ยินเสียงกุกกักกุกกักตรงรั้วไง
ยิงไปกะยิงขู่เปรี้ยงเดียวอะไม่คิดว่าจะโดน

นี่ที่เขากั้นเชือกกั้นพื้นที่บริเวณเนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้วนะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบเลยค่ะสพนขามที่ศรีราชาชนบุรีเนี่ย
พอเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันที่ร้านลุงสมคิดค้าของเก่า

พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมเจอศพของนายพายุศรีฮัทอายุสี่สิบปี
โดนยิงค่ะนี่เปรี้ยงเดียวตายคาบ้านเลย
ด้วยปืนขนาดเก้ามมตรงราวนมซ้ายนัดหนึ่งกระสุนฝังในค่ะ
แล้วถามว่าคนยิงคือใครก็คือเป็นอดีตแม่ยายค่ะ
ชื่อว่านางสบายอายุหกสิบห้าปี
เขาก็รับสารภาพนะคะว่าได้ใช้ปืนเป็นปืนบาเรตต้า

โดยตัวแม่ยายอดีตแม่ยายเนี่ยบอกเลยนะบอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุตอนค่ำเนี่ย
เห็นว่าอดีตลูกเขยปีนรั้วเข้ามาจากข้างบ้าน
จะมาหาลูกสาวลูกสาวเนี่ยเลิกราไปละกับลูกเขยแยกกันอยู่มาเป็นปีแล้วอะค่ะ
แล้วทั้งคู่เนี่ยจริงตอนที่เขาอยู่กินกันนะเขาก็มีลูกด้วยกันสองคน
ทีนี้ เขามีปากเสียงกันตอนที่เขาคบกันนะนะ
แล้วพอแยกกันอยู่ก็คิดว่าไม่มีอะไร
ใครมาปีนรั้วสังกษีข้างบ้านโจรแน่เลย
แม่ยายคว้าปืนมาค่ะแล้วก็ยิงออกจากบ้านไป
ตอนนั้นเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเงาสลัวสลัว
คนที่ปีนมาน่ะพุ่งเข้ามาจะมาแย่งปืน
ก็เลยยิงสุ่มไปอีกนัดหนึ่งปั้ง
ปรากฏว่ารู้ทีหลังว่า
คนที่โดนคมกระสุนนั้นน่ะเป็นอดีตลูกเขย
แล้วญาติของคนตายเนี่ยบอกว่า
จริงตัวคนตายน่ะเอารถยนต์ไปซ่อมไว้ที่อู่และขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
บอกว่าเดี๋ยวจะมาหาลูกที่บ้านอดีตเมีย
แต่พอมาถึงก็ถูกอดีตแม่ยายยิงจนเสียชีวิตนะคะ
โดยแพทย์เวรโรงพยาบาลแหลมชะบังก็ชนะสูตรศพในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ให้กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแหลมชะบังเดี๋ยวรอให้ญาติไปรับศพ
ส่วนแม่ยายเนี่ยก็โดนคุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะ
ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยละกันวันนี้ไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏว่าที่บ้านปิดเงียบไม่มีคนอยู่นะ

คือเขาบอกว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุน่ะเป็นบ้านที่นายพายุผู้ตายเนี่ย
อยู่กับเมียอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วแหละ
ส่วนบ้านแม่ยายเนี่ยนะอยู่ห่างออกไปสักสามสิบกว่าเมตร ครับ
แล้วช่วงหลังเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ยตัวนายพายุผู้ตายเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ก็คงจะทะเลาะกับอดีตแม่ยายก็เหมือนกับแยกปลีกตัวออกไป
ชาวบ้านอีกคนนึงบอกนะบอกว่าพายุเคยมาคุยให้ฟัง
ว่ามีปัญหาทะเลาะกับแม่ยาย
ถึงขั้นเอาพวงมาลัยไปกราบขอขมาเลยนะ
อยากให้คือเหมือนกับเขาก็แนะนำไง
ถ้าเกิดจะให้แม่ยายยกโทษให้เอาพวงมาลัยไปกราบขอเข้ามาสิ
แต่ตัวพายุบอกว่าไม่ไม่ทำแบบนั้น
แล้วก็ไม่คิดไงว่าจะมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ลองฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยค่ะ จะให้มากราบตีนเขาเอาดอกไม้
มากราบตีนเขาถึงจะให้เข้ามาอยู่บ้านลูกเขย ลูกเขยเล่าให้แม่ฟังใช่แกว่าไงนะ
บอกว่าต้องให้ผมมามากราบตีนก็ถึงจะให้คืนดีกัน แกก็เลยไม่เอา ก็บ้านจะปลูกปีใหม่ไหมป้ามาจะปีใหม่ก็อยากจะมาอยู่ ทำปีใหม่อย่างเงี้ย อยากจะมาอยู่กับลูกกับเมีย
ก็หลายเดือนแล้วนะหลายเดือนแล้วเนอะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็กลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นแม่ยายไม่รู้ไงว่าเป็นอดีตลูกเขย